ความพร้อมของทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
จะแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนนะครับ
ก็มีการพูดถึงความพร้อมกันในการแถลงข่าวที่จะเจอกับทางเคนย่าครับ

ซึ่งทีมชุดใหญ่ก็ให้เกียรติธนสกรทองเหลามาร่วมงานแถลงข่าวเลยนะครับ

หลังจากห่างหายไปนานกว่าสามปี
ก็บอกว่ามีผู้เล่นไม่กี่คนนะครับที่สามารถที่จะเล่นทีมชาติถึงหนึ่งร้อยเกม

เพราะว่าทีมแข็งแกร่งตามแบบฉบับของทีมจากแอฟริกา
แต่ว่าจะพยายามให้ลูกทีมสู้อย่างเต็มที่
แม้ว่าสภาพร่างกายจะอ่อนล้าจากการกำศึกหนักต่อเนื่อง
แล้วก็ส่งคนที่สมบูรณ์ที่สุดลงสนามนะครับ
แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองครับ
ดัสกรครับบอกว่าขอบคุณโค้ชด้วยนะครับ
ให้โอกาสแล้วก็ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งของเกมวันพรุ่งนี้
จึงอยากจะลงช่วยทีมให้เก็บจะชนะให้ได้ครับ

ก็อย่างที่อย่างที่โค้ชได้บอกไว้นะครับว่า
ผลงานของทีมเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ

แฟนบอลชาวไทยจะจะสนับสนุน

สนามแข่งขันจริงนะครับที่จะใช้วันพรุ่งนี้
ก็เน้นการวิ่งคลายกล้ามเนื้อเป็นหลัก

ทำให้สนามนั้นมีน้ำขังใช้เวลาในการฝึกซ้อมเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับ
ขณะที่ฟิลิปโลเลอร์แบ็คขวาจากทีมราชบุรีครับ
ถูกมิรวรรณรายวัชเรียกมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง

หลังจากที่จักรพันธ์แก้วพรมแล้วก็ชนะทิพย์สงกระสินมีปัญหาบาดเจ็บต้องถอนตัวออกไปนะครับ
โดยดาวเตะลูกครึ่งไทยเยอรมันวัย ยี่สิบสาม ปีก็บอกว่า
เขาภูมิใจทุกครั้งที่ถูกเรียกติดทีมชาติ

เมื่อได้โอกาสอีกครั้งเขาจะคว้ามันให้ได้และทำให้ดีที่สุด
เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้รายวัชแล้วก็แฟนชาวไทยได้เห็น

แต่ว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ชทั้งหมดนะครับ
ก็มีสรัญญันโควิชโค้ชแล้วก็เจรบสัมภาวดีกองหน้ากัปตันทีมร่วมในงานแถลงข่าว
สรรบอกครับว่าแม้จะเวลาเก็บตัวเพียงแค่ห้าวัน
แต่ว่านักเตะส่วนใหญ่ก็คุ้นเคยกันดี

แล้วก็พร้อมสำหรับการ แข่งขันเจอกับจอแดนวันพรุ่งนี้ เกม ที่เขา ได้เล่นไปนะคะก่อนหน้านี้
ส่วนการร่วมงานกับทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะถือว่าราบรื่น
แล้วก็ไม่คิดจะเปรียบเทียบผลงานที่พาทีมคว้าเหรียญทองซีเกม
เจนรบสัมภาวดีกองหน้ากัปตันทีมก็บอกว่า
เจอกับจอแดนเป็นเกมที่หนักแน่นอน
แต่ก็ถือเป็นโอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์
และก็พัฒนาทีมให้แข็งแกร่งขึ้นด้วย
อีกครั้งนะครับสองโปรแกรมสำคัญ

ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
แข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็น
จากนั้นพอจบเกมนะครับ
ต่อในชุดใหญ่จะพบกับทางเคนย่านะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับเปิดสแตนบายได้เลยครับตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสาม
ดูบอลยาวถึงสามทุ่มครึ่งไปเลยครับ